ในคนดังแวดวงบันเทิงหลายต่อหลายคนนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะแก้ไขปัญหา
ข้าวราคาตกโดยการช่วยขายข้าวบ้าง ช่องทางในการประชาสัมพันธ์การโปรโมทก็มีเหมือนกันนะครับ ค่ะ
หนึ่งในดารานักแสดงชื่อดังนะครับแล้วก็อดีตเป็นนักร้องศิลปินด้วยนะครับ

บอกว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้คือผันตัวเองไปเป็นเกษตรกรไปเป็นชาวนาปลูกข้าวเอง
แล้วก็ออกมาแสดงความคิดความเห็นเรื่องนี้เหมือนกันไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ตัวเองไปประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกข้าวแล้วก็ทำไร่นาสวนผสมอยู่ที่ต่างจังหวัด
เปิดเผยความรู้สึกถึงสถานการณ์ปัญหาราคาข้าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ตัวเขาเองก็เคยประสบปัญหานี้ในระยะเริ่มต้นของการเริ่มทำนา
และอยู่ในภาวะขาดทุนเป็นเวลานานครับ
แต่สามารถผ่านวิกฤตต่างได้ด้วยการวางแผนจัดการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
พร้อมทดลองทำไร่นาสวนผสมทำให้มีทางเลือกอื่นในยามที่ราคาข้าวตกต่ำ
แม้ว่าขณะนี้เขาจะไม่ได้เผชิญกับปัญหาราคาข้าวเช่นเดียวกับชาวนาส่วนใหญ่
เพราะรับมือด้วยการงดทำนาปลูกข้าวสักพัก
แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวนาทุกคนให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ในเร็ววันครับ
คนโชคดีที่ว่ามีครูบาอาจารย์ที่ดี แต่บางท่านอาจจะแบบบางทีว่าไม่ได้ถามใครไม่ได้ปรึกษาใครแต่
ไปทำอะไรหรือแปรรูปเป็นขายอย่างอื่น

ดีกว่ามันมันไปทิ้งมันวิกฤตตรงนี้มันก็แก้ยากผมก็
ผมก็ไม่รู้จะแก้ไงเป็นกำลังใจให้อย่างเดียวครับ